เอาล่ะมาต่อกันที่คู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะ

ล่าสุดค่ะสาวยายาเขาได้ออกมายอมรับว่าหนุ่มณเดชน์เนี่ย
ส่งช่อดอกไม้ไปเมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมาด้วยนะคะ

เพราะสาวยายาเขายังยืนยันว่ายังคงเป็นพี่น้องกันจริงค่ะ
เป็นคู่จิ้นในจอที่หลายคนก็ยกให้เป็นคู่จริงนอกจอไปแล้ว
สำหรับพระนางณเดชน์คุกิมิยะและยายาอุรัสยา

ล่าสุดควงกันไปออกงานของต้นสังกัด
ก็โชว์ความหวานให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันยกใหญ่
ยังมีภาพช็อตที่ฝ่ายชายดูแลนักแสดงสาวรุ่นน้อง

วาเลนไทยที่ผ่านมานางเอกสาวรับว่า
พี่ชายคนสนิทมีดอกกุหลาบมอบให้

แต่งานนี้แฟนคลับเอ็นไวทั้งหลายก็คงต้องรอเกอร์
เนื่องจากนางเอกสาวยืนยันถึงสถานะกับพระเอกคู่จิ้นว่า

แต่ไม่ถึงขั้นเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าแฟน
พร้อมย้ำว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วค่ะ
แต่ละอย่างที่เขาให้เราทำกัน

คือคนมันเยอะก็เลยเขินค่ะ

ใช่ใช่เห็นแล้วค่ะพี่ณเดชน์เมื่อยมั้งคะ
ไม่มีที่วางแขน แบบนี้

ก็จริงก็สนิทสนิทที่สุดแล้วค่ะ
ถ้าคนอื่นมามาเอามือบนไหล่หนูหนูก็จะรู้สึกเออ จะเปิดตัวเลยไหมฮะ แบบนี้ดีแล้วค่ะ happy ค่ะ

ที่ถ่ายลงไอจี อ่าได้ได้มาจากหลายๆคนค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เอ่อ ถ้าหนูบอกว่าเก็บไว้ แล้วชอบ ที่อัพไอจีใครอะ
เป็นไงค่ะตอนนั้นพี่ณเดชน์มีอะไรของพี่เตศ
ไม่ค่ะ แต่ว่าหนูเพิ่งมารู้ค่ะในแฮชแท็กว่า
จริงแล้วเป็นกุหลาบที่แพงมาก
ก็ต้องขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์ซื้อมาให้